มีเหตุการณ์แห่งความโชคร้ายของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
เมื่อเธอจอดรถลงไปคุยกับเพื่อนที่ขับรถมาอีกคันหนึ่งที่บริเวณริมถนนนะครับ
ปรากฏว่ามีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขับมาแล้วก็เสียหลัก
ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์นั้นหลุดจากตัวรถ
พุ่งเข้ามาอัดเธอจนร่างกระแทกกับรถที่จอดอยู่เสียชีวิต

นี่เป็นสภาพรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อทำตู้คอนเทนเนอร์
หล่นใส่ทับรถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนนโรจนะ
ฝั่งขาเข้าช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่
ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จนทำให้นางสาวระดีปัตก้อนนาคอายุ สามสิบสี่ ปี
ถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ใต้ท้องรถเสียชีวิต

ขณะที่สภาพรถเก๋งด้านท้ายและด้านข้าง

ใกล้กันยังพบรถยนต์ฮอนด้าซีวิกสีขาว
สภาพช่วงท้ายพังเสียหายยับเยินอีกคัน
นายสุบันโพศลอายุสี่สิบเก้าปี
คนขับรถบรรทุกพ่วงคันที่เกิดเหตุอ้างว่า
ได้ขับรถพ่วงตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกปุ๋ย

จะไปส่งให้ลูกค้าในอำเภอนครหลวง

ตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุต
ร่วงใส่ท้ายรถเก๋งที่จอดชิดอยู่ริมถนน

ถูกตู้คอนเทนเนอร์ร่วงใส่ร่าง
อัดติดกับท้ายรถพอดี
มาจากซอยใช่ไหมผมวิ่งตรงมาผมคิดว่าเขาจะมาซ้ายผมก็เลยหักออกไปขวาพอหักไปขวาเขาหักตามผมก็เลยดึงรถมาทางนี้ พอดึงมาทางนี้ทีนี้ มาเจอรถจอดในผมกลัวชน
ด้านนางสาวกฎชพันธ์อายุ ยี่สิบสอง ปี

ที่ยังอยู่ในอาการตกใจเปิดเผยว่า
ตัวเองนั่งอยู่ในรถเก๋งฝั่งคนขับ

ได้เดินลงจากรถเพื่อไปหาเพื่อนที่จอดรถอยู่ติดกัน
สักพักได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมาชนรถเสียงดังสนั่น

พบว่ามีรถบรรทุกพ่วงตู้คอนเทนเนอร์พุ่งมาชน
และทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ร่วงใส่ร่างผู้เสียชีวิต
อัดติดกับท้ายรถเก๋งที่จอดติดกันพอดี
ขณะที่นายรามฤทธิก้อนนาคพี่ชายของผู้ตายบอกว่า
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะน้องสาวเป็นเสาหลักของครอบครัว
และอีกเพียงหนึ่งวันก็จะครบรอบวันเกิดน้องสาว
ซึ่งทางบ้านได้เตรียมเค้กเพื่อจะฉลองกันในวันพรุ่งนี้แล้ว
แต่กลับมาเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น
วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีเลย
พ่อแม่ก็เสียใจทุกคนในบ้านเสียใจหมด

แล้วพรุ่งนี้วันเกิดเขาอายุครบสามสิบสี่ปี
ก็เตรียมเค้กเตรียมอะไรไว้แล้ว
แต่คือไม่ทันจริงครับ
ไม่ทันจริงเขาไม่ได้อยู่ครอบครัว
ด้านตำรวจสพออุทัยได้ควบคุมตัวคนขับรถพ่วง

ส่วนศพผู้เสียชีวิตญาติได้นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดสาราแดงอำเภอบางปะหัน
ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าสลด
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน